จริงแล้วเนี่ยเราดูกันส่วนใหญ่เราจะประกาศสิบอันดับเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เราอย่างน้อยนะคนไทยจะต้องใช้ของเขา
คือวนเวียนจะได้ยินชื่อเขามาอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะ
อย่างเช่นอันดับที่สิบเราขอไล่ที่อันดับที่สิบก่อนนะครับ
เขาบอกว่ามีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเนี่ย เก้าจุดสี่สอง หมื่นล้านบาท
คือคุณชูชาติเพชรอำภัยและก็คุณดาวนภาเพชรอำภัย

อันดับที่เก้าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่ก่อนดี นี่มีรูปให้ ดูเนี่ยนะ จะได้ดู ไล่เลยเนี่ย ค่ะ นี่นะคะตามให้ดูด้วยนะคะ
เราก็ต้องซื้อสีเขาอยู่แล้วเราเชื่อทุกอย่าง

วันนี้อันดับที่เก้าคุณประจักษ์ตั้งคอระ วะคุณนะครับและครอบครัวหนึ่งในพี่น้องสามคนเนี่ย

เราไปกันต่อที่อันดับที่แปดอันดับที่แปดเนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
คือเป็นเจ้าของธุรกิจกับทางโรงพยาบาลเป็นเจ้าของทีวีหลายช่องเนี่ยนะฮะ
คือนายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถ
มูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์สอง แสนล้านบาท
เงินเพิ่มขึ้นเป็นแสนล้านเลย
เราต่อไปเราจะได้ยินเกี่ยวกับหลังคนที่เกี่ยวทำเกี่ยวกับพลังงานทดแทน

พลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนซึ่งเป็นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
คือคุณสมโพธิอาหุนัยและครอบครัวผู้ก่อตั้งบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะฮะจำกัดมหาชนเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นคนที่ผลิตพลังงานทดแทน
มูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์สาม แสนล้านบาท อืม
เราไปกันต่อนะครับที่อันดับที่หก
อันดับที่หกเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงด้วยฉันไม่ใช่ผู้วิเศษอะ ใช่
แต่ก็คือตระกูลโอสถานุเคราะห์
ถามว่าโอสถานุเคราะห์เนี่ยนะครับเออ มีอะไรบ้างคิดไม่ออกบอกไม่ถูก

ธุรกิจขายสินค้าอุปโภคอย่างโอสดสภา
มีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมานะ หนึ่งจุดศูนย์เก้า แสนล้านบาทฮะ

อันดับที่ห้าเนี่ยน่าจะเป็น
หลายคนที่วันนี้เราจับตามองเหมือนกัน
เขาบอกแม้กระทั่งเครือข่ายโทรส่งโทรศัพท์อีกหน่อย
ก็จะมีการซื้อไปแล้วด้วยซ้ำไป

คุณสหรัฐนะครับรัตนาวดี
มหาเศรษฐีด้านพลังงานครับ
อีกหนึ่งคนที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น
เกือบหนึ่งในสามของมูลค่าทรัพย์สิน
ทรัพย์สินรวมนะ สองจุดเจ็ดเก้า แสนล้านบาท

อันดับสี่แน่นอน
ไม่ว่าคุณจะไปเซ็นทรัลพาเวอร์บาย

ของเขาเยอะมากฮะจริงแล้วก็คือ

ตระกูลจิราธิวัฒน์จะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับเอ่อ
โดย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของรายได้ทั้งหมดเนี่ยมาจากกิจการในประเทศทั้งหมดเลย
หลังนี้เราจะเห็นไปไหนเราจะเจอเซ็นทรัลหมดทุกจังหวัดแล้วนะครับ
แล้วก็เรียกได้ว่ามีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเนี่ย สามจุดหกสี่ แสนล้านบาท

อันดับสามครับแน่นอนเราได้อยู่กินเรารู้จักเขาอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว
ก็คือคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับ
ก็เรียกว่าจริงแล้วคุณเจริญในชีวิตน่าสนใจมาก
เขาบอกว่าจากลูกชายนะครับของพ่อค้ารถเข็นในกรุงเทพนะครับ
เขาเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
รวมถึงตอนนี้เราจะเห็นว่าเวลาใครขายที่ดินขายให้ใครขายให้ช้างขายให้ใครขายให้ช้าง
จนถึงวันนี้เขาถึงเครืออสังหารินทรัพย์เนี่ยมีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้น
แสนล้านบาทฮะ อันดับสอง อันดับสองเนี่ยนะครับ
คือคุณเฉลิมอยู่วัดอยู่วิทยาหรือครอบครัวเจ้าของแบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังระดับโลก
กระทิงแดงเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยนะครับ
เขาเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเนี่ยเพิ่มขึ้นมากที่สุดเนี่ยรวมมูลค่าทรัพย์สินเนี่ย เจ็ดจุดหกเก้า แสนล้านบาทครับค่ะ

และแน่นอนอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
ก็คือพี่น้องตระกูลเจรวนล

คือตระกูลเจรวนลเนี่ยแห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์ครับ
กลุ่มบริษัทธุรกิจการเกษตรขนาดใหญ่
เขาครองตำแหน่งอันดับหนึ่ง

ด้วยมูลค่าทรัพย์สินนะฮะ อีกนิดหนึ่งล้านล้านแล้ว

นี่นะสิบอันดับอภิมหาเศรษฐีไทยประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
เราดูไว้แล้วก็ฝันให้ไกลแล้ววันหนึ่งให้ไปให้ถึง

ดูเอาไว้ท่องจำเอาไว้อะ
แล้ววันหนึ่งก็น่าจะมีโอกาสของใครสักคนนึง

ให้มีกินไปวันๆ ให้หมดหนี้หมด
ดสินก่อน ให้หมดหนี้หมดสินอะความสุขอยู่ตอนเนี้ยเอาเท่านี้แหละตอนเนี้ย ให้หมดหนี้หมดสินก่อน